ทีนี้ทางด้านของภูมิในการสอรบอกว่า สามสี่ วันนี้ทุกอย่างมันเอื้อ
มันเอื้อต่อการช่วยทั้งสิบสามคนเพราะว่าที่ผ่านมาน้ำมันถูกสูบไปค่อนข้างเยอะ
แล้วก็เตรียมพร้อมก่อนข้ามเรื่องของฤดูมรสุมซึ่งจะมาใหม่ฝนจะเริ่มมาใหม่แล้ว
น่าจะทำได้นะฮะเพราะว่าต้องแข่งกับเวลาคุณผู้ชม
ขณะที่บางส่วนก็มีการถอนกำลังออกไปเพื่อรักษาออกซิเจนในถ้ำด้วยนะครับ

นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหาย
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบราย
ก็มีการแถลงความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
ในการช่วยเหลือทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำบอกว่า
ภารกิจหลักตอนนี้แน่นอนเป็นการกู้ภัย
แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่ธรรมดา
แม้แต่ทั่วทั้งโลกเองก็บอกว่าโอ้โหเหตุการณ์นี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
หน่วยงานทั้งไทยทั้งต่างชาติพยายามนำอุปกรณ์ที่มีอยู่มาช่วยอย่างต่อเนื่อง
โดยปฏิบัติการนอกถ้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการระบายน้ำการเบี่ยงทางน้ำ

ส่วนการค้นหาโพรงบนภูเขาก็ทำไปแล้วมากกว่าหนึ่งร้อยโพรง
โพรงที่มีศักยภาพประมาณสิบแปดโพรงแล้วก็ไปได้ลึกถึงสี่ร้อยเมตร

แต่ก็ยังไม่มีจุดไหนตรงกับจุดเนินนมสาวซึ่ง
จนถึงตอนนี้ไม่มีเครื่องอะไรที่จะมายืนยันได้เลยว่าจุดเนินนมสาวอยู่ตรงไหนของถ้ำและไปตรงกับโพรงไหนอะไปฟังเสียงของท่านกันหน่อยครับ สมมติให้เราดริลหรือเจาะ จากบนยอดมุมไหนก็ตามมุมหนึ่ง
ลงไปจุดที่มีห้อง อ่า ที่น้องเขาอยู่จริงๆนะครับ
มันเหมือนเอาผมมองง่ายๆเหมือนยิงปืนไปตรงเป้าที่มีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ที่เขียวไปหมดแล้วเป้าก็สีเขียว
ถ้าเบี่ยงเบนไปนิดเดียวไม่มีทางที่จะยิงถูกเป้า
ดิวยังไงใช้เวลาเท่าไหร่ลึกขนาดไหน

เมื่อวานผมเปรียบเทียบกับชิรีที่เป็นเหมืองถล่ม

ส่งน้ำส่งข้าวลงไปหมดอยู่ได้อยู่แล้ว
เจาะสองเดือนกว่าจะถึงกิโลนึง
ต้องอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้เหตุผลที่มันไม่สามารถจะระบุได้
คือทีมลาดตะเวนอยู่บนเขาใช่ไหมครับ
แต่น้องเขาอยู่ใต้ดินนะ

มันไม่ได้เป็นการอยู่ในโพรงด้านบน
ต้องอธิบายแบบนี้ว่าคนที่สแกนโพรงคืออยู่ด้านบนเขา
ซึ่งมันสูงมากเท่ากับตึกบายกก็ว่าได้
แต่น้องอยู่ข้างล่างลงไปใต้ดินไปอีก
ซึ่งมันทำให้การระยะห่างของโพรงกับตัวเด็กมันอยู่ไกลกันมาก
การที่จะไปเจาะแล้วก็หาพิกัดมันก็เลยยากมากไปอีก
อันนี้เป็นลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่มันอยู่ในพื้นที่นะครับ
จากปากถ้ำถึงโถงสามสามารถเดินเท้าได้
แต่ก็ยังคงห่วงเรื่องของออกซิเจนในอากาศในถ้ำ
เพราะว่าตอนนี้สภาวะอากาศปกติจะมีออกซิเจนประมาณ ยี่สิบเอ็ด
ซึ่งเมื่อในพื้นที่มันมีพื้นที่จำกัดคนเข้าไปเยอะก็ส่งผลให้ออกซิเจนในอากาศลดน้อยลง
และหากมีออกซิเจนลดลงเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะส่งผลต่อสุขภาพของคนทำงาน
ก็เลยจำเป็นต้องเพิ่มออกซิเจนเข้าไป
คู่กับการลดจำนวนของผู้ที่ปฏิบัติงาน
เพื่อรักษาสมดุลของออกซิเจนภายในถ้ำ
ขณะเดียวกันคณะทำงานก็ยังคงมีการซักซ้อมแผนกันอยู่

หลากหลายวิธีหลากหลายเหตุการณ์

ถ้าเกิดว่าสถานการณ์เอื้อที่สุด

ก็ต้องมีการหามรือกันว่าจะใช้แผนไหน
ให้ทันกับเวลาที่มีอยู่นะครับ การตัดสินใจเรื่องต่างๆ เราจะคุยกันจนขาดแล้วนะครับ เราก็คิดว่า แผนต่างๆของเราที่คิดมาเนี่ย
จะเริ่มงวดเข้างวดเข้างวดเข้า ซึ่งถึงณเวลาหนึ่งที่สมบูรณ์ที่สุด เราอาจจะต้องเข้าไปทำแผนของเราแผนใดแผนหนึ่งที่เราจะต้องทำให้สำเร็จนะครับ องค์ประกอบของการทำแผนหรือองค์ประกอบของด้านต่างๆเนี่ยอย่างสมมติว่าเอาแผนแผนแรกที่ผมยึดมาตลอด
ก็คือไปนำน้องเขาออกมาให้ได้
แผนตรงนี้ปัจจัยแห่งความสำเร็จก็คือ
น้ำน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
ซึ่งเป็นไปไม่ได้น้ำจะเป็นศูนย์
ก็ต่อเมื่อประมาณธันวาหรือมกรา

กับสื่อมวลชนกับพี่น้องทุกท่านนะฮะ

ในแผนใดแผนหนึ่งที่เราเตรียมมันไว้

ทั้งสัปดาห์จะมีฝนตกเราไม่รู้ว่าจะเติมมาเท่าไหร่
เหตุผลที่ทำไมต้องสามสี่วันนี้

คือชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าถ้าฝนตกวันนี้

น้ำจะมาแล้วจะทำไม่ได้นะฮะ
มันเลยเป็นความยากของการทำงานในครั้งนี้
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสลงพื้นที่ไป

พบว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าเรื่องของปริมาณอากาศ

มีการวัดปริมาณอยู่ครั้งหนึ่งพบว่าโอ้โหเหลือเพียง
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะน่ากังวลถ้า
เด็กจะหายใจลำบาก

คือตอนนี้เนี่ยอากาศออกซิเจนเนี่ยนะคะออกซิเจนเนี่ย
คือตอนนี้ในถ้ำเหลือน้อยแล้ว
โดยเฉพาะโถงสามต้องมีการนำท่ออากาศเข้าไปบริเวณโถงสามจากปากถ้ำ
ส่วนบริเวณที่น้องอยู่มีการขนถังออกซิเจนเข้าไป
คือตอนนี้คือต้องยอมรับนะว่าเรื่องของนอกจากฝนที่ต้องคอยติดตามแล้วเนี่ย
เรื่องของอากาศในถ้ำสำคัญมากสำคัญมาก
ทีนี้มันก็เลยมี๓ปัจจัยที่มากำหนดเรื่องของแผน
ก็คือออกซิเจนในถ้ำระดับน้ำหรือปริมาณฝนและความแข็งแรงของเด็ก
ว่าเด็กแข็งแรงมากพอสุขภาพดีไหม
มันต้องประเมินร่วมกันทั้งสามทั้งสามปัจจัยนี้นะฮะ
ซึ่งพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาบอกว่าแม้ว่าจะเห็นด้วยในแผนงาน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่จะลงมือปฏิบัติจริง
ทุกอย่างต้องมีการฝึกซ้อมมีการนัดแนะทุกขั้นตอน
เพื่อให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบแล้วก็ปลอดภัยแบบ๑๐๐
ที่สำคัญต้องทำให้เร็วแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยของเด็ก
แล้วก็เจ้าหน้าที่เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มีการสูญเสียเกิดขึ้น

ถ้ามองในอีกมุมผมอยากเรียนง่ายๆว่า
อย่างไรขณะนี้เตรียมการแล้วเด็กเนี่ยจะต้องต้องมีคนที่จะประคองมาอย่างไร
แล้วไปหยุดที่ไหนบ้างนี่คือแผนที่เขาเตรียมการอยู่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องประเมินทีมที่ทำงานก็ต้องประเมินความแข็งแรงของเด็ก
ความพร้อมปริมาณอากาศน้ำฝนจะตกมาอีกหรือไม่
ตัวแล้วก็ตัดสินใจว่าจะนำเด็กออกมา หรือไม่อย่างไรขณะนี้พัฒนามาถึงตอนนี้ครับ
แล้วที่สำคัญอย่างที่เรารายงานสดไปก็คือเนี่ย
เอาแลนสีเขียวไปกั้นบริเวณเต็นต์ของทหาร
เพราะว่าก่อนอันนี้มีสื่อต่างชาติเข้าไปถ่าย
โดยที่ภารกาศนะฮะก็มีการปิดกั้นเอาไว้สักระยะทางตรงนี้ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรได้
พร้อมเอาเชือกไปกั้นห้ามเข้าด้วยทำเส้นทางจราจรตลอดแนวไม่ให้สื่อถ่ายภาพเลย
รวมทั้งต้องติดบัตรทุกคนไม่ติดก็ไม่ให้เข้าพื้นที่
แล้วก็มีรายงานที่ว่ามีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มอีกสิบตัว
จัดระเบียบพื้นที่หากมีการนำทีมหมูป่าออกมา
ก็สะดวกต่อการนำส่งโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าสื่อไทยสื่อต่างชาติก็สงสัยว่า
ทำไมต้องปิดภาพแบบนี้จริงมันเป็นเหตุที่เป็นผู้ประสบภัยอยู่ด้านใน
เราต้องช่วยออกมาน่าจะเปิดเผยข้อมูลต่างแบบนี้ได้ว่า
เอาออกมาตอนไหนยังไงทำไมถึงปิดไม่ให้คนเห็นแล้วกลายเป็นเขตอันตราย
คือมันมีอะไรด้านในหรือเปล่าหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะฮะ
ก็จะมีการแถลงเหลือรอบเดียวแล้วใช่ไหมค

ท่านบอกว่าภารกิจครั้งนี้ต้องบอกว่าไม่ง่าย
เป็นงานหินแล้วก็น่าจะไม่รอถึงเดือนธันวาคมใช่ไหมคะ
ยากถ้าเกิดมันรอมันข้างในมันก็จะรอนานไง

เขาบอกว่าปริมาณน้ำที่มันจะตกลงมา
มันไม่ใช่แค่ที่กรมอุตุบอกว่าสี่วัน

และปริมาณน้ำมันกะไม่ได้
บางวันน้ำในถ้ำอาจจะสูงคือมิดเนินนมสาวไปเลย
แล้วก็บอกว่าตอนช่วงฤดูฝนหลายปีที่ผ่านมา
ไม่เคยมีการเข้าไปตรวจสอบด้วยซ้ำว่าน้ำเคยเต็มถ้ำหรือเปล่า

เขาบอกว่าเฉพาะวันที่หกกรกฎาคมวันเดียว
เจ้าหน้าที่มีการพักเครื่องสูบน้ำสิบสองนาทีแค่นั้นนี่นะคะ
ปรากฏว่าระดับน้ำเพิ่มมาถึงสิบเซนด้วยกัน
พักแค่สิบสองนาทีแต่ระดับน้ำมันเพิ่มเร็วมาก
คือชาวบ้านเขาบอกว่าคือในถ้ำนี้มันมีรูมีโพรงเยอะมาก
ที่ทำให้น้ำมันเข้ามาเร็วมากและน้ำมันซึมเร็ว
คือก่อนหน้าที่เด็กจะเข้าไป๓วันมันฝนตกหนัก
วันที่เด็กเข้าไปฝนไม่ตกแต่น้ำมันซึมมาในเวลานั้นพอดี
มันก็เลยมาแบบเหมือนน้ำหลากมาเนี่ยเป็น
น้ำมาเยอะมากทำให้เด็กออกมาไม่ได้ต้องระวังกันด้วยนะฮะ